เอามาดูเรื่องของทหารหน่อยแต่ว่าไม่เป็นแบบทหารเครียดแล้วนะ

ใช่ค่ะพาไปดูบรรยากาศการเกณฑ์ทหารกันหน่อยค่ะ
ก็มีทั้งการลุ้นจับใบดำใบแดงกันตัวโก่ง
รวมถึงเหล่านางฟ้าทหารกองเกินนะคะ
ที่บางคนจัดเต็มมากผู้ชายนี้มองเหลียวหลังตาค้างเลยจ้า

เอาไปดูกันหน่อยไปที่เพชรชบูรณ์กันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
การตรวจเลือกทหารกองเกินอำเภอชนแดนมีคนมาคัดเลือก สามร้อยหกสิบห้า คน
ต้องการทหารเกณฑ์หนึ่งร้อยสิบห้าคนเท่านั้น

คณะกรรมการนิมนต์พระสมโพธิบุญนวลที่มาร่วมเกณฑ์ทหาร
ให้มาตรวจหายปลุกเสกหายแล้วก็ใส่ใบดำใบแดงลงไป
ปีก่อนเคยปลุกเสกให้น้าชายได้ใบดำมาแล้วไง
พอถึงลำดับของพระสมโพธิอ้าวเป็นไง
ได้ใบดำเป็นยังไงล่ะของเขามีจริง
แล้วก็อย่างที่บอกเหล่านางฟ้าก็ต้องมาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก็ถือว่าในบัตรประชาชนหรือว่าเพศสภาพระบุเอาไว้ว่าเป็นเพศชาย
ก็มารายงานตัวกัน สาม คน มีน้องครีม นักศึกษาปี สี่ คณะวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าพระนครเหนือ น้องเอมม่า แล้วก็น้องทอฟฟี่ นี่ก็มาก็มากันตามหน้าที่ของชายไทยที่หัวใจเป็นผู้หญิง
ส่วนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะก็มีชายไทยวัยยี่สิบเอ็ดปี
ครบเกณฑ์ทหารเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสองคนแต่ที่นี่เขาต้องการทหารเก้าสิบสี่คน
แน่นอนนะฮะบรรยากาศการจับใบดำใบแดงก็ลุ้นกันตัวโก่งเหมือนกันแหละครับ
โดยเฉพาะหนุ่มเสื้อขาวคนนี้คุณผู้ชมดู อืม
คือเขาให้ทหารเนี่ยทหารให้เขาเนี่ยโพสต์ท่าแบบตะเบ๊ะ

โอ้โหกระโดดซะตัวโก่งทีเดียวไม่ต้องเข้ากรมรอดไป
สับขากลับที่นั่งเลยทีเดียว
เอาไปต่อที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ต้องการทหาร หนึ่งร้อยสามสิบ คนจากผู้เข้าชิง หนึ่งพันยี่สิบสี่ คน โอ้ยสาวสวยมาจ้ะ
นี่คือนายกฤษฎาวงศานักศึกษาปีสองคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม
สายเดี่ยวแต่งหน้าเต็มรายงานตัวเลยซึ่งเธอบอกว่าทำหน้าอกมาแล้วรอเรียนจบเก็บเงินแปลงเพศค่ะ
ก็จริงๆถ้าทำหน้าอกมาแบบนี้ก็ไม่ผ่านอยู่แล้วล่ะ เนาะ ใช่ นะครับไปที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ที่นี่ก็มีชายไทยเข้าเกณฑ์ไปครบเกณฑ์ไปเกณฑ์ทหารเนี่ยแปดอำเภอต้องการทหารหนึ่งร้อยสามสิบสามคน
โอ้โหญาติพี่น้องก็ต้องไปให้กำลังใจไปเชียร์บุตรลงบุตรหลานกันไป
ที่ฮือฮาก็คือบรรดาสาวๆที่ไปคัดเลือกไป สิบเอ็ด คนคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะโดยยอมสู้กล้องรอผู้สื่อข่าว สี่ คน
ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ขอเป็นข่าว คือคือไปสิบเอ็ดคนแต่ขอขอขอเปิดเผยที่เหลือขอเก็บตัวไม่อยากไม่อยากไม่อยากเลยนะครับ
ทีนี้ดาวเด่นใครล่ะนี่ เขาบอกว่าเขาชื่อในโกลัญญา บุญเยี่ยมน้องชุดดำเมื่อกี้นี่แหละนะ
แล้วก็นายทวีศักดิ์ชุมแสงน้องเสื้อยีนเมื่อกี้นะฮะแล้วก็นายพัทรพลชาวขุนทศ
น้องที่ใส่เสื้อสีเนื้อนะครับแล้วก็นายวีรชัยสมวงเป็นน้องชุดนักศึกษาเมื่อสักครู่นะครับ
ก็มีคนไปขอถ่ายรูปเยอะมากเลยนะฮะนี่เขาไปที่ด่านขุนทศที่นครราชศรีมานะครับ
ก็ไปทั้งหมดเนี่ยแปดตำบลต้องการที่นี่หนึ่งร้อยสามสิบสามคนนะครับ
ทำเอาเรด้าพังกันเป็นแถบแถบปิดท้าย ดีจังเลย
ไปดูกันที่สวยประหารจ้าดูเลยจ้าเรด้าพังกันไปที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
คนประชันโฉมรายงานตัวคัดเลือกทหารในปีนี้นี่เลยโอ้โหคุณ
นึกว่ามาประกวดนางงามเอาจริงไหม โอ้โห
นายวรุษอุดใจหรือน้องเนยสาวสวยจากตำบลปล้องตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพ
นายประชากันตยาหรือว่าน้องมิมี่ผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
มหิดลเอาจริงไหมอะดิฉันรู้สึกอยู่ยากอะ ทำไม
รู้สึกไงบ้าง รู้สึกอยู่ยากจริง ๆ คือรู้สึกว่าต้องต้องทำยังไงอะต้องคุณผู้ชม
ทำยังไงดีคะดิฉันควรต้องทำยังไงผู้หญิงไทยควรต้องทำยังไง ผู้หญิงจะอยู่สวยเพราะผู้ชายจะสวยกว่า อ้าว ไม่ไม่มีเงินอะไม่มีเงินทำสวย วิวัฒนาการทางการแพทย์มันล้ำสมัยเนาะมันทำให้ผู้ชาย